ต่อไปนี้ไม่ได้เกิดจากเมาแล้วก็ไม่ได้เกิดจากสมาธิสั้น
แต่มันเกิดจากฝนตกแล้วรถพ่วงคันนี้
เขาจะหลบกระบะคันหน้าพ้นหรือไม่พ้นไปดูเลยฮะ
ฝนตกตกแบบนี้เดี๋ยวจะมีรถบรรทุกพ่วงมานะครับคุณผู้ชมดูให้ดี
แล้วเขาหักหลบรถกระบะคันหน้าแล้วร้านกาแฟอยู่ขวามือของเขานะฮะ
ซ้ายมือคุณผู้ชมนี่ฮะหลบปุ๊บยังไงครับ
อ้าวแล้วทำไมภาพถึงตัดไป แล้วตัดมาอีกทีนึงรถบรรทุกพ่วงคือกลับลำได้แล้ว อืม
คือเจ้าของร้านบอกว่างงเหมือนกันจู่กล้องวงจรปิดมันดับไป
ประหนึ่งว่ามันมันเป็นตัดต่อมันเป็นหรือเป็นปฏิหารก็ไม่ทราบ
จังหวะที่รถบรรทุกกำลังจะพุ่งเข้ามาชนร้านกาแฟซึ่งรถป้ายแดงจอดอยู่
แต่กล้องมันดับไปแป๊บหนึ่งแล้วตัดมาคือรถบรรทุกพ่วงตั้งลำ
เจ้าของร้านก็แปลกใจหลังเกิดเหตุการณ์นะฮะ
เดี๋ยวบอกก่อนว่าร้านนี้คือร้านสวนมะนาวออร์แกนิคอยู่ที่ธัญบุรีปฐุมธานีที่ถนนสายครองสิบหนองแคร์
หลังเกิดเหตุนะฮะอันนี้คือลูกค้าในร้านกาแฟ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เสียงดังสนั่นขนาดนั้นเจ้าของร้านแล้วก็คนในร้านวิ่งออกไปดู

ดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะสภาพรถบรรทุกพ่วงน่าจะฟาดโดนรถป้ายแดงคันนั้น
แล้วน่าจะฟาดเข้ามาในร้านกาแฟแต่ทุกอย่างมันกลับตลปัดทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเลย
พอภาพในวงจรปิดมันกลับมามันเหมือนแบบรถไม่ได้มาเฉียวชนอะไรเลย
ภาพมันตัดรถบรรทุกก็ตั้งลำได้ปกติทุกคนก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอคลิปนี้ออกไปคนบอกโหแสดงว่าร้านนี้เขามีของดีปกปักรักษาหรือเปล่า
ทำให้ทุกคนแค้วคลาดรอดมาดวงดีอะไรได้ขนาดนี้
ร้านกระซิบมาบอกว่าทางร้านนับถือพญานาค น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุ้มครองทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย
หลายคนก็เลยคอมเมนต์ไปว่ารถป้ายแดงคันนั้นขอทะเบียนหน่อยละกัน
เผื่อจะโชคดีนะฮะผมบอกแล้วกันนะฮะทะเบียนห้าเก้าสาม
ส่วนรถบรรทุกพ่วงคันที่เกิดเหตุนั้น แปด หก แปด หนึ่ง เก้า แปด นะฮะ
จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทุกคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะพญานาคที่
คุ้มครองทำให้ทุกคนนั้นแค้วคาดปลอดภัย
แต่ก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของคนขับรถพ่วง
ที่สามารถประคับประคองรถไม่ให้ไปชนแล้วก็บาดเจ็บ
หรือว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตก็ได้
แต่ก็ต้องระวังนะขับรถช่วงฝนตกถนนลื่นแบบนี้
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถรอดจากเหตุการณ์นี้ ได้ทุกคนนะคะใช่ครับ